อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
อยากเจอคนดีแถวนี้

ถ้ามียกมือขึ้น
นั่งหรือยืนอยู่ข้างหลัง

บอกอย่างนี้คุณผู้ชมเพลงร้องไม่ถูกดิฉันร้องถูก

ครั้งหนึ่งเพลงนี้เป็นเพลงเพราะของพี่ดวงตาคงทองคุณผู้ชมค่ะ
ติดหูอยู่ก็คือแม่น้องบองแจ๊กกี้เนี่ยนะคะ

ดังระเบิดระเบิดในโลกโซเชียลเลยค่ะ
งานนี้เจ้าของเพลงตัวจริงอย่างที่บอกไป

อยากจะก้มลงกราบแม่น้องบองเลย
ที่ทำให้เพลงอยากเจอคนจริงใจนี่นะ

ในงานคอนเสิร์ตรวมศิลปินลูกทุ่ง

พี่ดวงตาก็เลยแต่งตัวสวยจัดเต็มเลย

การจับไมค์ร้องเพลงโชว์สดต่อหน้าแฟนนะ
แล้วก็เปิดใจกับการปรับตัวสู้ไอ้โควิดเนี่ย

ด้วยการไลฟ์ขายของส่งออกต่างประเทศมันไปเลยจ้า
รวมไปถึงความรู้สึกที่แจ๊กกี้ชาเทอรีนแม่น้องบอม

เขาปลุกกระแสเพลงนี้ให้กลับมาฮอตฮิตฟีเวอร์อีกครั้ง
ไปฟังทั้งหมดจากลูกทุ่งสาวคนสวย

ได้ค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกัน

หลังจากที่เราไม่ได้เจอหน้าเจอตากันเลยนะคะ
เพราะว่าเนื่องจากโควิดหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรก็แล้วแต่

ต้นฉบับใหม่ในเวอร์ชันของน้องบอง

ตอนแรกก็งงว่าอะไรคือน้องบองน้องบอง
ก็อะไรเหรออะไรอะไรคือน้องบองวะอะไรอย่างเงี้ย
มารู้อีกทีอ้าวเพลงพี่ตาเนี่ย

ก็ขอบคุณมากค่ะที่หยิบเพลงนี้ มาเล่นเลิศมา
เวลาไปร้องเพลงตามรายการต่าง
เพลงนี้ก็ไม่เคยพลาดที่จะต้องร้องเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณแม่น้องบองมาก
ที่ ทำให้เพลงมันกลับมาดังอีกครั้งหนึ่ง

อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
เจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ยชะเอิงเอ่ยชะเอิงเอ่ย สักทีเถอะนะ

เราสามคนร้องปุ๊บปังหรือยังไง